ไม่หนำใจใช่ไหม รอบแรกอะได้ไปไม่หนำใจใช่ไหม อะไรฮะ ครับ
เป็นลูกน้องร้านขายไก่สดแล้วโดนให้ออกมาสักอาทิตย์หนึ่ง ครับ
กลับมาก่อเหตุนะมาขโมยตังค์ที่ร้านนี้แล้วพอรอบแรกได้ไม่หนำใจ
รอบสองก็มาก่อเหตุอีกวันรุ่งขึ้นเลยแต่รอบสองพอโดนจับได้นะ
คุณตกอกตกใจแตกแตนเลยค่ะเรียราดไปหมดเลยค่ะนี่ค่ะ
กล้องวงจรปิดนะตอนที่เข้ามาในบริษัทยุพินไก่สด
นี่อยู่ที่สิงห์บุรีรอบนี้คือตอนประมาณหกโมงครึ่ง
ของวันที่ห้าที่ผ่านมา ได้เงินไปหมื่นหนึ่งอะค่ะ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะทางฝั่งผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
คุณพี่สุพธเนี่ยเขารู้แหละว่าคนที่มาขโมยเนี่ยเป็นลูกจ้างเก่า
ให้ออกไปเหมือนอาทิตย์ที่แล้วไม่ค่อยมาทำงานเนี่ย
แล้วรอบนี้เนี่ยบุกมาก่อเหตุกล้องวงจรปิดจับภาพได้
ล่าสุดคุณผู้ชมเข้ามาก่อเหตุอีกนี่มาก่อเหตุเมื่อเช้า
คุณบุ๊คคุณขวัญตีห้าสิบนาทีค่ะแต่ไอ้รอบเนี้ย
ที่มาเมื่อเช้านั้นไม่รอดเจ้าของบริษัทจับตัวได้เลย
คาหนังคาเขาแบบนี้ ใช่ค่ะและนี่นี่ที่นั่งอยู่นั่นน่ะนะ คุมตัวไว้เลย
ลูกศรแดงที่ชี้อยู่เนี่ยคือนายสงกรานประดับเพชร
อายุยี่สิบเจ็ดปีเจอเหล็กแป๊บอีกท่อนนึง
พกอีกเล่มนึงรีบโทรบอกตำรวจเลยพี่สุพศ
คุณตำรวจมาที่ร้านผมเลยเนี่ยผมจับหัวขโมยได้แล้ว
มันคือลูกน้องเก่าผมพี่สุพธเขาเล่าให้ฟังตอนนั้นเขาจะกลับบ้าน
จะเอาตังค์ที่ได้มาจากขายของเนี่ยนะมาเก็บปกติเลยแล้วคนร้ายเนี่ยแอบอยู่ในรั้ว
ทีนี้พอมันออกมาจากที่ซ่อนเอาเหล็กแป๊บที่เตรียมมาเนี่ยตีเขาทีนึง
ทีนี้ก็โอ้โห ดูสิคือปล้ำกันอยู่ตรงนั้นคุณดูเงินจากการที่เขาขายของมาได้เขาใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ
ก๊อบแป๊บแบบนี้นะ แล้วไอ้ตอนที่พี่เขาจับได้เนี่ยไอ้ลูกน้องเก่ามันก็คงกลัวมากอะ
กลัวจนแบบ ราดมาหมดเลย ค่ะดูสิ เปียกกางเกงหมด เลย อะค่ะ ทีนี้ ลูกน้องอีกคนมาถึง ก็จับตัวเอา ไว้ได้นะคะ เยอะอะ อ๋อ อ๋อแบบช้าง ต้มเอาเอา เอาหลีบมันไว้ เนี่ยเนี่ยอ๋อ ครับ
ผมก็เอ๊ะไอ้ห่าตัวมันทำไมเหม็นจังวะ อืม

ตอนหนีบมัน ไว้มีความรู้สึกว่าตัวมันเหม็น นี่ กลับมาก่อเหตุซ้ำเดี๋ยวก่อน
ต้องบอกก่อนพี่คนนี้คือเขาคือเจ้าของนะคุณ

น่าจะเป็นจังหวะที่แบบ

ใช่คือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะเห็นเลอะตรงเป้า

คนนี้คือเจ้าของคว้าเงินคืนมาได้ปลุกปล้ำกับโจร
ถูกต้อง โจรปัสสาวะราดใส่พี่เขา
ใช่แล้วมันก็เลอะเทอะตัวเขาไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้ถามว่าทำไมอะไอ้เจ้าโจรเนี่ยเสื้อน้ำเงินนั่นน่ะทำไม

ได้ตังค์มาจากตลาดสดได้มาเยอะ

ก็เลยมาดักรอไงกะตีกะชิงเงินนั่นแหละ

พอตำรวจตำรวจเค้นสอบเขาก็รับสารภาพนะคะ

เปลี่ยนแล้วนะตอนไปโรงพักนี่เปลี่ยนเกงแล้วนะ เออนะ
จับโจรก็โดนฉี่ลาดใส่ซะงั้นนะคะ